เดี๋ยวเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะบอกเลยว่า
มันเหมือนฉายหนังซ้ำหนังวนหนังเวียน
เสร็จแล้วก็กลับมาที่เดิมใหม่คุณผู้ชมค่ะ

ดูอะไรดูเงินในกระเป๋านิดนึงนะคะว่ามีพอจ่ายหรือเปล่า
เคสล่าสุดที่เราจะให้ดูคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่า
ก็ค่อนข้างซีเรียสเพราะเขาเอาจริงนะ
ครูภัยบูลแสงเดือนกับน้องกระต่ายพันนิพานี่แหละค่ะ
พูดจริงทำจริงเขาว่างั้น
ใครเคยคอมเมนต์ด่าท้อยเสียหายเสียชื่อเสียง
เออรอเลยนะจ๊ะรอรับหมายสารได้เลยค่ะ
แล้วล่าสุดครูภัยบูลค่ะก็ได้โพสต์ภาพภาพหนึ่ง
ที่ในคู่กรณีนะเดินทางมาจากจังหวัดเลย
เพื่อมาขอคำมาเลยค่ะทั้งตัวครูภัยบูลแล้วก็น้องกระต่ายเนี่ย
แล้วเขาเนี่ยนะก็ได้นำพวงมาลัยคู่กรณีนะ
นำพวง มาลัยแล้วก็ ดอกไม้ มีเงินสดด้วยคุณผู้ชมดู โอ้ นี่ไงนี่ไงภาพนี้เลย อ๋
มาแสดงความรับผิดชอบแล้วก็ยังได้โพสต์ข้อความนะคะ
เฟซบุ๊คส่วนตัวเพื่อแสดงความสำนึกผิดแล้วจ้ะ
เขาบอกแบบนี้ครูภัยบูลก็เลยแชร์โพสต์นี้ด้วย
แล้วก็คอมเมนต์ว่าถือว่าชาตินี้เรามีบุญร่วมกัน
คือครูภัยบูลตั้งใจนำเงินที่คู่กรณีนำมาขอโทษเนี่ยนะ
ไปทำบุญต่อนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ เออนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่คู่กรณีแค่คนเดียวนะจ๊ะ อ๋อค่ะ อืม
ได้ข่าวว่ามามีถึง สี่ถึงห้า รายด้วย เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลัง
วันนี้ค่ะชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลย
ครูภัยบูลเองก็ตอบคอมเมนต์หลายคนยืนยันว่าสิ่งที่ทำน่ะไม่ได้เกินกว่าเหตุเลยนะ
แต่ก็ต้องทำเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองด้วย
เพราะว่านักเลงคีย์บอร์ดมากมายเลยหลายคนเลยเข้ามาคอมเมนต์ให้เสียชื่อเสียงจริง
บางเรื่องมันก็ไม่จริงด้วยซ้ำไม่รู้พูดอะไรกันไป
ครูภัยบูลเนี่ยเลยใช้คำนี้เลยนะคะเขาใช้คำนี้เลย
ทุกคำด่ามีค่าวาซาน

ใช่ค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้ครูภัยบูลค่ะก็ยังได้แชร์โพสต์ของทนายความส่วนตัวด้วย
เป็นภาพหมายสารที่ครูภัยบูลเป็นโจทยื่นฟ้องใครบางคน
แล้วคุณผู้ชมดูนะคะฟ้องหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายนะ
อันนี้เขาเบลอชื่อเอาไว้นะเรียกค่าเสียหายถึงยี่สิบล้านบาท
เยอะนะเยอะเลยค่ะที่เป็นเลขไทยข้างล่างใช่ไหม ใช่
ใช่คุณผู้ชมครูภัยบูลเขียนแคปชั่นไว้แบบนี้
อย่ากล่าวหากันลอยอย่าปากพ่อยไปวันๆนะครับถือว่าผมขอ
แล้วไม่ทันได้ถามครูภัยบูลเลยว่าฟ้องใคร
เหมือนจะรู้ตัวปรากฏตัวขึ้นมาเลยค่ะวันนี้
สายวันนี้ค่ะในห้างประจักรชัยหายทองคำค่ะออกมาโพสต์เองเลยว่า
วันนี้เนี่ยตื่นมาโชคดีเหลือเกินแม่โดนฟ้องหมิ่นประมาทยี่สิบล้านเลยจ้ะ

หนึ่งภาคสองคุณผู้ชมเออทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
โทรศัพท์ไปสอบถามที่ครูภัยบูลครูบอกว่าก็เป็นการฟ้องหมินประมาทตามโพสต์เลยค่ะ
แต่ผู้เสียหายเนี่ยไม่ใช่มีแค่ครูนะมีน้องกระต่ายด้วยแล้วก็คุณแม่น้องด้วยค่ะ
โดยครูภัยบูลเปิดใจกับสื่ออย่างเป็นทางการครั้งแรก
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ เดี๋ยวเตรียมรอฟังกัน
พร้อมเอาหลักฐานทั้งหมดนะมาโต้สิ่งที่ถูกคู่กรณีกล่าวหาใส่ร้ายด้วย
เขามีหลักฐานนะจ๊ะเออขณะที่ไปดูในห้างประจักรชัยบ้าง
บอกกับเราว่ายังไม่เห็นหมายสารเลยนะแต่ที่ทราบเรื่องแล้วค่ะ
ยอมรับว่าเป็นเรื่องหนักพอสมควรแต่ก็ขอสู้ตามกระบวนการทางกฎหมายก็แล้วกัน ค่ะ
อย่างที่เรือนขวัญบอกจริงนะคะภาพจำภาพ
เออนะคิดว่ายาวนะงานนี้ ไปไม่ถูกเลยค่ะ ยี่สิบ ล้านไม่รู้จะเกลี้ย ค่ะ
จะไกล่เกลี่ยกันยังไง ใช่ตามกันต่อนะคะวันอาทิตย์นี้
เดี๋ยวครูภัยบูลจะเปิดใจนะคะกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐแน่นอนนะคะ